เมื่อวานนี้ก็เข้มข้นนะ โอ้โหเปิดสองจอ
ดูทั้งชมและเชียร์แล้วก็ขนลุกไปพร้อมกันครับ
บรรยากาศแห่งชัยชนะเมื่อวานนี้นะครับเป็นแชมป์อีกครั้งสมัยที่สามนะครับ

อเล็กบอลหญิงไทยเมื่อวานนี้สร้างกระแสฮือฮาอย่างมากนะครับ
ถ้าหากว่าไปดูในแฮชแท็กโลกออนไลน์เนี่ย
ติดอันดับที่หนึ่งในแพลตฟอร์ม X ด้วยนะฮะ
คือคนเนี่ยทั้งชมทั้งเชียร์แล้วก็มีการโพสต์ข้อความกันติดแฮชแท็กเยอะมากๆนะครับ
นี่ฮะเมื่อวานนี้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ
และแน่นอนครับ หลายๆ คนที่เกาะติดและร่วมชมร่วมเชียร์นักวอลเลย์บอลหญิงไทย

ชาติชายฮอที่โคราชประเทศไทยสำเร็จนะครับ
ตบลูกยางสาวไทยเฉือนเอาชนะ
นักตบจากแดนมังกรคือนักวอลเล่หญิงชาวจีนครับ
สุดมัน สาม ต่อ สอง เซต
ขับเคี่ยวกันมาแบบลุ้นเซตต่อเซต
ลูกต่อลูกนะโอ้โหทั้งชมทั้งเชียร์กันนะฮะ
เป็นการคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ สาม ในประวัติศาสตร์ครับ
ต่อจากปี สองพันเก้า และ สองพันสิบสาม เราก็เฝ้ารอคอยกันนะฮะ

คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
ศึกวอเลอร์บอลชิงแชมป์เอเชียระหว่างไทยกับจีน
ทีมไทยชนะจีนแบบสนุก สามต่อสอง เซต
ผมขอแสดงความยินดีด้วยจริงครับ
ทั้งกับทีมนักกีฬาทีมผู้ฝึกสอนและที่มากกว่าชัยชนะ
คือความอดทนมุ่งมั่นและความพยายามของทุกคน
ดีใจกับทุกคนในทีมมากๆครับ
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคุณพิธาก็มีการโพสต์เหมือนกันค่ะ
กับทีมลูกยางหญิงไทยนี่ที่คุณพิธาโพสต์นะคะ
บอกว่าสุดยอดแชมเปียนออฟเอเชีย
แล้วก็ติดแฮชแท็กวอลเล็บบอลหญิงไทยนะคะ
ในขณะที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
ลองดูกันหน่อยหัวหน้าพักพลังประชารัฐครับ

ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ท่านี้เลยคุณคุณครับคุณผู้ชมครับชูกำปั้นขึ้นมาแบบนี้เลย

ปรากฏตัวอยู่ในท่าทางชูไม้ชูมือดีใจ

แม้จะไม่ได้เดินทางไปเชียร์แบบเกาะขอบสนามที่โคราชก็ตาม
ป้อมกล่าวชื่นชมในความมุ่งมั่นทุ่มเท
แล้วก็แสดงความยินดีกับทีมวอเล็กบอลสาวไทยด้วยนะครับ
อืมใช่ค่ะอ่านอกเหนือจากบิ๊กป้อมคุณผู้ชมคะ

ผู้จัดการทีมชาติไทยโพสต์คลิปนะคะ
ขณะที่เธอก็นั่งเชียร์อยู่ที่บ้านเหมือนกันโอ้โห

ดีใจนะคะก็วินาทีแห่งชัยชนะแหละค่ะ

บอกแสดงความยินดีกับน้องๆ พวกเราลุ้นใจจะวาย

แล้วก็กล่าวชื่นชมทีมนักตบไทยของเรา

ทีมชาติไทยราชินีวอลเล็บบอลแห่งเอเชีย
และนี่คือรอยยิ้มแห่งชัยชนะในครั้งนี้